ในท้องพรุ่งนี้จะได้เห็นหน้าลูกอยู่แล้ว

ฝั่งพ่อของผู้เสียหายเป็นตำรวจ

แต่จู่หลานต้องมาตายในท้องเนี่ยนะคะ

ของพยาบาลที่มาตรวจกลางดึกหรือเปล่า
ทำไมเด็กเหมือนไม่ขยับแต่ไม่แจ้งคุณหมอ

ร้อยตำรวจเอกปริวัติวรกระโทกก็พาลูกชาย
ลูกชายก็คือนายอนุสิตวางขุนทศ
เอาเอกสารต่างมาขอความเป็นธรรม
กับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมา

คือนางปริตาวางขุนทศตั้งคัน

คลอดในวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
เพราะมีกำหนดจะผ่าคลอดเช้าวันรุ่งขึ้น

ทีนี้ตอนนั้นน่ะตีสองครึ่ง

ก็มาวัดความดันคนไข้ตามปกติใช่ไหมคะ

เสียงหัวใจของเด็กในคันไม่ชัด

โก่งตัวอยู่ก็เลยฟังไม่ชัด

คือถ้าเกิดว่ามีจังหวะการโก่งตัวสักพักนึง

ถ้าเกิดว่ามาวัดเนี่ยมันก็ควรที่จะได้ยินชัด

ไม่มีการตรวจซ้ำด้วยเครื่องมืออื่นเลย

ต่อแพทย์ที่จะผ่าคลอดด้วย

เด็กน้ำหนักตัว สองพันแปดร้อยสี่สิบ กรัมนะ

ปรากฏว่าเด็กเสียชีวิต

คือมันนับย้อนได้เลยว่าสภาพแบบนี้
เด็กน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสี่ชั่วโมง

เพราะว่าอยากให้โรงพยาบาลชดใช้เยียวยา

จนถึงตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้เลยค่ะ
ทางโรงพยาบาลก็ยืนยันว่าเป็นการบกพร่องของพยาบาล

ทีนี้ข้อเรียกร้องของคุณพ่อแล้วก็คุณตาที่ที่มาพูดคุยกับสาธารณสุขเนี่ย
จะมีข้อเสนออะไรยังไงต่อทางโรงพยาบาลไหม
อยากจะให้เยียวยาให้มันสมเหตุสมผล
ไม่ใช่ว่าจะโยนอะไรให้ก็

ยังไม่พอใจ เรามีตัวเลขในใจ ไม่พอใจ ไม่เคยได้ ยังไม่รับคำขอโทษจาก
เคยได้ยินคำขอโทษจากฝ่ายพยาบาลเลย
คือทางครอบครัวบอกว่าแม้ว่าทางโรงพยาบาล
จะบอกว่าเป็นความบกพร่องของบุคลากร

แล้วก็มีการเสนอเงินจะชดเชยให้สามล้านบาท

มันไม่คุ้มกับชีวิตชีวิตหนึ่งที่เสียไป
กับการที่เจ้าหน้าที่ทำงานแบบบกพร่อง

ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยตกลงกันยังไม่ได้
แม้ว่าทางโรงพยาบาลจะเสนอเงินมาสามล้านก็ตามนะคะ
ทีนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้ต้องประสานกับโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ค่ะ
เพื่อที่จะให้ฝั่งครอบครัวผู้เสียหาย
ไกล่เกลี่ยได้หาข้อสรุปกันร่วมกับทางโรงพยาบาล
และให้ออกมาพอใจทั้งสองฝ่าย
รวมถึงจะมีการส่งทีมแพทย์นักจิตวิทยา
คำแนะนำแล้วก็ฟื้นฟูสภาพจิตใจ

เรื่องนี้ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดจะจบลงยังไง